มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ค่ะ
หลังจากที่โลกโซเชียลเขามีการแชร์หนังสือคำสั่ง
เป็นหนังสือคำสั่งของอบตโผงเพงนะคะ
เรื่องย้ายโต๊ะในการปฏิบัติงานนะคะ
ซึ่งก็มันก็มันก็กลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึง
โต๊ะทำงานจากคนนี้ไปนั่งตรงนี้อะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าโต๊ะที่ถูกย้ายเนี่ยเป็นโต๊ะของรองปลัดนะคะ ต้องออกคำสั่งเลยเหรอ
แล้วให้ย้ายไปนั่งแทนนักทรัพยากรบุคคล
พอมีเป็นหนังสือเราก็ไม่เคยเห็นนะว่า
การย้ายโต๊ะหรือว่าจัดโต๊ะทำงานใหม่
ต้องมีการออกเป็นหนังสือแบบนี้
พอมีหนังสือปรากฏมาแบบนี้ปรากฏโอ้โห
มีคนเอาไปโพสต์ที่โซเชียลก็แชร์กัน
เดาส่วนตัวนะสงสัยจะมีอารยะขัดขืน มีอะไรสักอย่างแน่นะคะ
เรื่องนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะคะ
มอบหมายให้นายนัทเดชลุลาลีค่ะในอำเภอป่าโมก

กรณีที่โซเชียลเขามีแชร์หนังสือที่ลงนามโดยปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพง
เรื่องย้ายโต๊ะปฏิบัติงาน
ให้รองประหลัดย้ายทำงานย้ายโต๊ะทำงานไปนั่งแทนนักทรัพยากรบุคคล
หัวหน้าสำนักปลัดให้ย้ายไปนั่งด้านหน้าข้างๆรองปลัดโอ้โห
คือเรื่องนี้ค่ะนางสาวธัญทิพย์แช่มประเสริฐประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบล
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพง
ก็ต้องมาอธิบายที่มาที่ไปนะคะบอกว่า
มาจากสภาอบตผงเพงเนี่ยมีหนังสือร้องเรียนไปท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง
ว่าขอให้ย้ายหัวหน้าสำนักประหลัดและรองประหลัดออกนอกพื้นที่
เพราะว่ามีความขัดแย้งในการบริหารไม่ตอบสนองประชาชน
มันเริ่มต้นมาจากตรงนี้นะคะซึ่งทางประหลัดก็ได้แจ้งให้ทั้งสองทราบแล้ว

ต้องออกไปนั่งข้างนอกก็เลยบอกน้องหัวหน้าสำนักประหลัดว่า
จันทร์แต่น้องก็นั่งเฉยไม่ทำอะไรเลย แล้วน้องก็เลยบอกว่าถ้า
ปออยากให้เขาย้ายโต๊ะปอต้องออกคำสั่ง วันศุกร์ปอก็เลยให้นักทรัพย์พิมพ์คำสั่ง

ก็เลยต้องพิมพ์ออกมาเป็นลายลักษณอักษร

มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีเกิดขึ้นบ่อยนัก

ถ้ายังไงคุณวรพรอยากจะให้ผมไปย้ายไปฝั่งนู้นอ่านข่าว

ผมถึงจะยอมย้ายสลับที่กับคุณวราพร
แล้วมันต้องเริ่มต้นทำยังไงคะหนังสือ
คุยกันไม่ได้นะแปลกนะ ครับ ช่วยแนะนำด้วยนะคะ อืม
ก็แปลกดีค่ะนะคะซึ่งก็เจ้าหน้าที่ที่เขามีชื่อในคำสั่งถูกย้ายโต๊ะ

งงว่าโต๊ะนั่งที่เดิมก็ไม่ได้ขวางทางอะไรอยู่
อยู่มาแจ้งให้ย้ายก็รู้สึกงง
ส่วนในอำเภอป่าโมกก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แล้วยืนยันบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ